ศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านสืบทอดมาจากสมัยก่อนประวัติศาสตร์และมีวิวัฒนาการยาวนานกว่าศิลปะประเภทอื่น
ซึ่งอาจจำแนกคุณลักษณะได้ดังนี้
สนองความจำเป็นในการดำรงชีวิตของมนุษย์
มีขนาดสอดคล้องตามส่วนสัตว์ของร่างกายมนุษย์
ใช้วัตถุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
ทำด้วยมือและมีความเรียบง่าย
มีความงามซึ่งแฝงอยู่กับหน้าที่ใช้สอย
จำนวนมากพอและมีราคาพอควรแก่การซื้อหาของชาวบ้าน
อดคล้องกับวิถีชีวิตของท้องถิ่น
แสดงเอกลักษณ์และภูมิปัญญาของท้องถิ่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน